เป็นประเด็นในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการนำภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าเหมือนขายกัญชาอยู่หน้าโลกโซเชียลเลย

อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะกลายเป็นสิ่งที่น่าตกใจว่า

สามารถที่จะขายยาเสพติดได้โจ๋งครึ่มแบบนี้หรือเปล่า
ท้ายที่สุดนะครับตำรวจก็สืบจากเรื่องนี้

สองสามีภรรยาค้ายาเสพติดนี้ได้แล้วครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บังคับการตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
แถลงผลการจับกลุ่มเครือข่ายค้ากัญชาออนไลน์รวม สิบเก้า จุด
พร้อมของกลางอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมาก
แล้วก็กัญชาอัดแท่ง สามสิบห้า กิโลกรัม
กัญชาออร์แกนิคสายพันธุ์ต่างสามสิบรายการ
ยาบ้ากว่า หนึ่งพัน เมตรและยาไอซ์ หกสิบ กรัมนะครับ
เนื่องมาจากการจับกลุ่มนายกัญชัย

แล้วก็นางสาวสกาวยันไพรอายุสามสิบปี
ในบ้านหรูราคา สิบเจ็ด ล้านบาท
จากการที่ผู้ต้องหานำภาพของหญิงสาวหน้าตาดี
พร้อมลงราคาอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย

ที่มีการส่งกัญชาทางปรายศนีย์ สิบเก้า ราย
ในพื้นที่ย่านสาธรณ์กรุงเทพ
ปฐุมธานีนครปฐมชนบุรี

ก็เลยสามารถจับกลุ่มเครือข่ายได้ทั้งหมด สิบสาม คนนะครับ

เฉพาะตัวของนายกัญชัยตรวจสอบบัญชีธนาคาร
เพียงบัญชีเดียวของเขาคนเดียวเนี่ยนะ
พบว่ามีเงินหมุนเวียนในห่วงปี สองพันห้าร้อย
ผ่านมากี่เดือนเองคุณสองสามเดือนเอง

ตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างสืบสวนทรัพย์สิน

แล้วก็ของนายกัญชัยเพิ่มเติมด้วย
ว่าจะมีทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
หลังจากนี้จะทำการตรวจยึดไว้ต่อไปครับ

ผู้เสียหายที่ถูกนำภาพไปโพสต์
คือนางสาวช่อการว่องการดีหรือว่าปุ๋ยนุ่น
อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย
แล้วก็เธอเป็นนางแบบอย่างที่คุณสุภาษาสอสองผมบอกว่าเธอสวยไง
สวยแล้วก็ไปโพสต์แบบนี้ก็ถือว่าลูกค้านี่อยากจะซื้อเหมือนกันนะ
แล้วก็ถูกนายกัญชัยนำภาพไปโพสต์
โฆษณาขายยาเสพติดเมื่อวานมาชี้แจง

แล้วก็มาชี้ตัวนายกัญชัยด้วยนะครับ
โดยตัวเองบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดใดทั้งสิ้นค่ะ

บอกว่าทำให้เสื่อมเสียนะเสื่อมเสียชื่อเสียง

ตำรวจจับกลุ่มได้ก็เลยเดินทางมาชี้ตัว

ขณะที่นายกัญชัยผู้ต้องหายอมรับครับว่า
สาเหตุที่ต้องนำรูปของนางแบบสาวไปใช้
ก็นี่แหละฮะเพื่อจะสร้างแรงดึงดูดให้กลุ่มลูกค้าผู้ชาย

อีกทั้งการที่โพสต์ราคาอย่างโจ๋งครึ่มนั้นนะครับ
ก็เพราะว่าทางรัฐบาลได้ประกาศ
ให้มีการลงราคาสินค้าทางออนไลน์

ตัวเองก็คิดว่ายาเสพติดเป็นสินค้าทางออนไลน์

จึงเกิดความคึกขนองเขาบอก
ขนองก็เลยโพสต์ราคาลงไปเลย

ให้คนที่ขายของออนไลน์นี่ต้องบอกราคา
อันนั้นเรื่องของการแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ถูกกฎหมายแต่อันนี้เขาบอกเขาคึกขนอง

เพื่อเกาะกระแสกับข่าวการบังคับ
ให้ร้านค้าออนไลน์ต้องแจ้งราคาสินค้า

แล้วก็เมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็ขยายผลการจับกลุ่ม
นำกำลังเข้าตรวจค้นภายในแคมป์คนงานก่อสร้าง
กาญจนาพิเศษสิบแปดเขตสะพานสูงกรุงเทพ
กัญชาแห้งอัดแท่งจำนวน เจ็ดสิบหก แท่ง
่งละ๑กิโลกรัมรวม๗๖กิโลกรัม
ซุกซ่อนอยู่ภายในป่าใกล้แคมป์คนงานนะครับ
แล้วก็พบนายสมหมายสุวรรณโรธอายุ หกสิบสาม ปี
และนางทองคำสิทธิไกรอายุห้าสิบแปดปี
อาชีพรับจ้างก่อสร้างอยู่บริเวณดังกล่าว

มีกัญชามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่
จากการข่าวนะครับทางตำรวจทราบตัว

โดยมีฉายาในวงการค้ากัญชาคือบังหมัด
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการออกหมายจับต่อไป
และในวันนี้ก็จะนำสุนัขตำรวจไปดมกลิ่นนะ

ที่อาจจะถูกขุดดินซุกซ่อน
อยู่ในพื้นที่แคมป์คนงานแห่งนี้อีกหรือไม่นะครับ
ขยายผลจับได้เพิ่มอีกตั้งสิบสามคน
จากการจับกลุ่มสองสามีภรรยาคนเดียว

เงินหมุนเวียนน่าจะสะพัดเป็นร้อยล้านนะฮะ
กัญชาออร์แกนิคปลูกเอง

คนที่มาซื้อบางคนซื้อไปเสพ

เออนะฮะแต่บ้านเรามันยังไม่ได้มีการพิสูจน์แบบนั้น